ดูหน้าจอกันหน่อยคุณผู้ชมด้านหลังนี่อะไรเนี่ย
ส่งถึงที่ใยพี่หลอกกันโอ้โหเป็นประโยคตัดเพาะเหลือเกิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับวินมอเตอร์ไซค์ค่ะแล้วรับลูกค้าชาวต่างชาติไง

หนึ่งเรื่องการสื่อสาร สองเรื่องค่าเงินสกุลเงินครับ
มันทำให้พี่วินเนี่ยรู้สึกว่าอ้าวทำไมอะ
ทีแรกตกลงค่าโดยสารกัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทไทยนะ ไปแล้วก็กลับ นี่ครับ เออ
แต่ปรากฏว่าฝรั่งยื่นเหรียญนี้ให้มาแล้วชูเลขสองแบบนี้
พี่วินเข้าใจว่าเนี่ยยี่สิบยูโร

พี่วินบอกโอเค แล้วกลับมาที่วินเอามาให้เพื่อนๆดู
เพื่อนบอกเฮ้ยนี่มันไม่ถึงเจ็ดร้อยกว่าบาทยี่สิบยูโรมันไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยเฉลยว่าเหรียญนี้ มันมีค่าเท่าไหร่กันแน่
คือพอได้ฟังก็ปวดใจและที่สำคัญมันเอาไปแลกเอาเป็นอะไรไม่ได้เลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่สุบินวายทุกข์นะคะ
คือฝรั่งก็เรียกวินเรียกวินลุงสุบินนั่นแหละ
จากหน้าธนาคารกรุงเทพตรงแพร่กษาให้ไปส่งที่เซ็นทรัลบางนาหน่อย
ราคาเนี่ยสามร้อยบาท ทีนี้ฝรั่งก็บอกโอเค ครับ
แต่พอไปถึงแล้วปั๊บบอกว่าให้รอด้วย
แล้วคิดตังค์เท่าไหร่คิดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบรวมแล้วเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาท
เพราะไปเต็มราคาสามร้อยบาทมันไกลเหมือนกันนะคุณนะ
จากแพร่กษาไปถึงตรงเซ็นทรัลเนี่ยนะฮะ
ฝรั่งยื่นเหรียญให้เหรียญหนึ่งแล้วก็ชูสองนิ้ว
คุณสืบสกุลเวลาชูยื่นเหรียญแล้วชูสองนิ้ว
คุณจะเข้าใจว่าอะไรได้บ้างอะพี่วินนี้เขาเข้าใจว่าอ๋อ
มันคือ ยี่สิบ ยูโรใช่ไหม ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเงินไทยเท่าไหร่ ครับ
แต่คิดว่าเฮ้ยมันคงคุ้มแหละคงคุ้มค่าเหนื่อยคงคุ้มค่าน้ำมันนั่นแหละ

ก็เขาบอกเขาก็ให้แค่นี้เขาบอกเขาก็ชูสองนิ้ว
ผมก็นึกว่าอ้าวอะไร ผมก็เลยดูว่าเอา ก็คิดว่าเป็นเงินยูโร
แต่ไม่รู้ว่าค่ามันเท่าไหร่
พี่เขาก็คิดว่าโอ้เงินยูโรมันต้องมีค่าเยอะเหมือนกันนะ
ก็เลยรับมาแค่เหรียญเดียว ยี่สิบ ในใจคิดว่าเป็น ยี่สิบ ยูโร
ใช่คือ ยี่สิบ ยูโร แล้วมันต่อท้ายด้วยได้ไหมยูโรเซน
เออมันคือยี่สิบเซนเอาง่าย ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะพอกลับมาถึงที่วินใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยช่วยดูหน่อยสิเนี่ย
ตังค์จากลูกค้าฝรั่งมาเอามาเสิร์ชหาอินเตอร์เน็ตดู
อ่าเงิน ยี่สิบ ยูโร ตอนแรกยังคิดว่าเป็นเงินไทยคูณ สามสิบหก เข้าไปก็ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทใช่ไหม
ถ้าเจ็ดร้อยสามสิบสี่เนี่ยคุ้ม เพราะว่าค่ารถไปเนี่ยสี่ร้อย ห้าสิบ ได้มาเจ็ดร้อยสามสิบบาทโอเค คุ้ม เฮ้ยคุ้มสี่ร้อย ห้าสิบ ใช่
แล้วแลกเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่เจ็ดบาทสามสิบตังค์
เดี๋ยวไปเสิร์ชดูได้อะไรนะ เจ็ดจุดสามศูนย์ เนี่ยเจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะ
เพราะจริงถ้าช่องข้างบนนะถ้าจะเป็นยี่สิบยูโรจริงมันต้องเป็นเลขยี่สิบเลยใช่ไหม
แต่นี่เป็นยี่สิบเซนมันก็ใส่ไป ศูนย์จุดสองศูนย์ ไงโอ้โหได้มา เจ็ดบาทสามสิบสตางค์เองเหรอคุณ
คุณถึงหน้าปากซอยยังไม่ได้เลยเจ็ดบาทอะ
ขาดทุนไป สี่ร้อยห้าสิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์โอ้โห เออสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์เออ
แต่ทีนี้คือเขาก็บอกว่าเอามาบอกไว้เพื่อที่อะไรอย่างน้อย
เพื่อนวินด้วยกันเวลาจะรับผู้โดยสารต่างชาติให้ตกลงกันให้ดีนะ
คุยเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องสกุลเงินกันให้ดีด้วย
จะได้ไม่เจ็บช้ำแล้วถามว่านี่พี่แล้วเอาไงต่อยี่สิบเซนตรงนี้
เอาไปทำอะไรไม่ได้อะ ธนาคารเขาก็ไม่รับแลกหรอก เออใช่
เพื่อนพี่วินเขาตะโกนมาบอกธนาคารเขาไม่รับแลกเหรียญ

พี่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเตือนใจคนอื่นระวังพี่วินเวลารับลูกค้าต่างชาติ
ใช่ก็ถึงบอกไงบางทีการสื่อสารตกลงเรื่องราคงราคา
อีกฝ่ายนึงจะต่อลองมาเอาเราจะตกลงตรงกลางกันที่ตรงไหน
แล้วเวลาจ่ายตังค์มาแล้วเนี่ยเรื่องสกุลเงินเรื่องเหรียญเนี่ยดูให้ดีนะคุณผู้ชม
ต่างชาติเขาทำแบบนี้ก็คิดว่าโอ้พี่วินก็โอเคสู้นะพี่วิน